อาจารย์ทีนี้ อาจารย์คิดว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรเป็นเป็นเป็นสาเหตุหลัก
คือต้องบอกก่อนว่าอย่างแรกเลยก็คือว่าตอนนี้เรายังไม่ทราบ
ไม่น่าจะมีใครในโลกทราบว่าสาเหตุที่แท้จริงคืออะไร
เพราะว่ามันจะต้องผ่านการสอบสวน
การสอบสวนมันก็ทำได้ด้วยการสัมภาษณ์ผู้รอดชีวิต
แล้วก็ดูสภาพของเรือ ซึ่งอันนี้มันต้องรอต่อไปรอการวิเคราะห์
แต่ตอนนี้เราทำได้แค่พยายามคาดเดาจากข้อมูลที่มี
รวมถึงคำสัมภาษณ์เบื้องต้นที่เราฟังตอนตอนต้นของรายการนะครับ
มันก็น่าจะมีหลายสาเหตุประกอบกันก็เช่นคลื่นลมแรง
ทีนี้ขึ้นลมแรงเฉยเนี่ยเรือมันผ่านได้ไม่มีปัญหาถ้า
ถ้ามันไม่ได้พัดจนคว่ำนะฮะแต่นี่กรณีก็คือว่ามีคำบอกเล่า
คือว่าน้ำมันเข้าเรือแปลว่ามันต้องมีร่องรอยอะไรสักอย่าง
จะเป็นรอยแตกหรือเปล่าหรือว่าเป็นคำอธิบายแรกของกองทัพเรือ
ที่บอกว่าน้ำมันเข้าทางปล่องควันท่อไอเสีย
อันนี้ก็ต้องถามต่อว่าพอมันเข้าไปอย่างนี้เราปิดผนึกเรือได้ไหม
เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำมันเข้าไปทั้งเรือซึ่งถ้าฟังเนี่ยก็แปลว่าปิดไม่ได้
ไม่ว่าจะเกิดจากสาเหตุอะไรก็ตามครับดังนั้นสาเหตุก็คือว่ามีน้ำเข้าเรือ
แล้วเรือมันจมแต่ทำไมน้ำถึงเข้าเรือได้อันนี้ต้องว่ากันต่อไป
คือถ้าฟังจากทางเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยบอกว่า พอพอเนี่ยคลื่นมันซัดเข้ามาทะลักเข้ามาเนี่ย
มันเข้าไปที่ห้องเครื่องที่เป็นระบบไฟฟ้า ครับ แล้วระบบไฟฟ้าก็ก็น็อกหมด
เพราะว่าน้ำมันเข้า ดังนั้นเนี่ย พอระบบไฟฟ้าน็อกมันก็จะเกิดอะไรต่ออาจารย์
ระบบเครื่องยนต์ดับเครื่องยนต์ดับปุ๊บเนี่ย คือปกติแล้วถ้าคลื่นมันแรงนะครับ
เราต้องหันหัวเรือเนี่ยไปเจอคลื่นเราเราเราต้องไม่หันข้างเพราะถ้าหันข้างเนี่ยมันพักเอ่อมันพัดแล้วก็จะคว่ำ ครับ
ถ้าเกิดว่าเครื่องยนต์ดับทำงานไม่ได้เนี่ยเรือมันก็จะลอยโดยควบคุมทิศทางไม่ได้
อันนี้อย่างที่หนึ่ง หันไม่ได้แล้วดังนั้นเราก็ตามยถากรรมเลยมันหันไม่ได้แล้ว
สองก็คือว่าระบบที่จะใช้ในการกู้เรือเช่นระบบสูบน้ำหรือระบบ ที่ระบบ backup ต่างๆเนี่ย
มันก็หายไปเพราะว่าไฟไม่มี เราจะสูบน้ำออกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ดังนั้นเนี่ยระบบไฟฟ้ามันสำคัญพอสูบน้ำออกไม่ได้ปกติแล้วเนี่ย
เราจะต้องปิดผนึกคือเรือรบนะฮะเขาจะซอยเป็นห้องเล็ก
ถ้าท่วมห้องนึงแล้วปิดได้เนี่ยมันก็จะท่วมแค่นั้นแต่เรือจะลอยได้ จะอยู่
ห้องเล็กนี่จะอยู่ด้านล่างใช่ไหมหรืออยู่ข้างบนหรืออยู่ ทั้งตัวเรือทั้งตัวเรือเลย ครับ
เขาจะแบ่งซอยเป็นห้องเล็กเล็กเพื่อที่ว่าถ้าเรือถูกระเบิด
หรือในการลบเนี่ยโดนจรวดยิงเนี่ยมันก็จะทะลุเป็นช่องห้องไป
เขาก็ทำหน้าที่ทหารเรือเนี่ยจะถูกฝึกมาว่าจะทำหน้าที่ปิดผนึกเรือ
ก็คือปิดประตูห้องต่างให้เรือเนี่ยมันเสียหายอยู่แค่ห้องนั้น

เหมือนทหารที่เราได้ฟังเสียงในตอนแรกใช่ไหม ใช่ครับ
ที่ทหารในนี้ท่านบอกว่ากำลังจะไปปิดกันแล้วโอ้โหสู้แรงไม่ไหวจนแบบ
ถูกกระท่งกระแทกจนนิ้วแบบหักหมดเลยอะ
ถ้าถ้าความเสียหายเนี่ย ถูกควบคุมได้แล้วก็ทำตามขั้นตอนเนี่ย
เรือก็จะไม่จมเพราะว่ามันจะท่วมแค่บางห้องไม่ได้ท่วมทุกห้อง

เท่าที่ฟังจากคำให้สัมภาษณ์เนี่ยเหมือนกับว่าเราไม่สามารถจะควบคุมความเสียหายได้
ไม่ว่าจะเกิดจากอะไรขึ้นก็ตามก็ทำให้เรือมันเริ่มเอียง
พอเราเริ่มเอียงทางซ้ายเนี่ยแปลว่าน้ำเนี่ยมันเข้าทางกราบซ้ายหมดแล้ว
มันเลยดึงดึงดึงจุดศูนย์ถ่วงลงมา
แล้วจากยอดที่มีอย่างนี้ก็จะเริ่มแปะ แปะ แปะผิวน้ำ
พอเอียงหกสิบองศาราวนั้นเท่าที่เท่าที่ฟังเนี่ย
กัปตันก็สั่งสละเรือเพราะว่าเอาไม่อยู่แล้ว
ก็คือให้ทุกคนขึ้นขึ้นไปที่ดาดฟ้ารอรออพยพ
แล้วพอเอียงไปเรื่อยเอียงไปเรื่อยก็คือทุกคนก็คือกัปตันกับพี่พันจ่าคนนั้นเนี่ย
ก็เลยออกเป็นคนสุดท้ายเพราะว่าเรือกู้ไม่ได้ล่ะ
โดยใช้ถ้าถ้าผมฟังจากข้อมูลที่ทหารที่ท่านให้ข้อมูลนะครับ

เป็นการแจ้งข้อมูลเป็นครั้งสุดท้ายเท่าที่จะใช้เครื่องปั่นไฟได้แล้ว
อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเครื่องปั่นไฟตรงนี้คืออะไร
อันนั้นเนี่ยเราคงคิดว่าเป็นระบบสุดท้ายที่ที่จะสื่อสารกับทุกคนได้คือกัปตันสั่ง
คล้ายสั่งสละเรือคือให้ทุกคนขึ้นไปที่ดาดฟ้าเรือ

ซึ่งก็อย่างที่เราทราบนะครับทุกผู้ชมครับก็คือ สามารถช่วยเหลือขึ้นมาได้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
ในวันนั้นนะครับ จาก หนึ่งร้อยหก นายกำลังพลบนเรือหลวงสุโขทัยช่วยมาได้ เจ็ดสิบหก
ยังสูญหายอีกสามสิบแต่วันนี้เนี่ยมีข้อมูลว่าเจอบ้างนะฮะเจอบ้างแล้วนะครับท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าเป็นข่าวดีจริงๆ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาค
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง